จากคนไทยแล้วพี่น้องชาวจีนเขาก็สายมูเหมือนกันนะคะคุณ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของชาวจีนเขามาร่วมพิธีขอโชคกับองค์สี่หูห้าตา
ที่อาสมพระมุณีจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
คุณคะ บอกเลยตอนนี้พี่น้องชาวจีนเขามาเที่ยวเมืองไทยเยอะ
เพราะฉะนั้นนอกจากเราไปวัดที่ทางจีนแล้ว
ชาวจีนเขาก็มาเที่ยวที่วัดไทยนะคะ
มาที่นี่อาสมพระมุณีของอาจารย์ทรัพย์มุณีเทพอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
วันนี้บอกเลยชาวจีนเขาเชื่อกันวันที่หกเดือนห้า
เป็นวันที่ประตูแห่งความสำเร็จ open ใช่ อ๋อมันจะเปิด
เทวดาฟ้าดินจะมารวมตัวกันณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
และก็จะมาอำนวยอวยพรให้การทำมาค้าขายธุรกิจดำเนินไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยมั่งมีสีสุข
คนจีนเขามีความเชื่อแบบนั้นวันที่หกเดือนห้านะคะ
ภายในก็จะมีเกจิดังของเชียงใหม่เข้าร่วมพิธีนะคะอย่างพระอาจารย์โตเจ้าอาวาสวัดพระบาทปางแฟน
รวมทั้งพระพิสุเนี่ยนะคะเข้าร่วมเจริญพระพุทธมนต์ห้าสิบหกรูปที่บริเวณตรงนี้องค์สี่หูห้าตา
แล้วมีการนำถ้วยเซรามิกลงยันอัคระด้านล่างเนี่ยใส่น้ำมันแล้วก็มีไส้สามขาสำหรับจุดไฟ
พร้อมกับมีกระดาษรายชื่อที่เป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาชาวจีนหลายพันคน
วางลงไปในถ้วยจุดเทียนบูชาคุณ
และก็ยังมีการนำเครื่องรางของขลังที่สำนักมาเข้าพิธีนะคะ

อย่างที่บอกไม่ใช่แค่ชาวไทยที่เขามีความเชื่อ

เขาเดินทางมานู่นจากไต้หวันนู่นจากโหหลากหลายประเทศเลย

ที่เขาแบบแปลภาษาจีนเหมือนเป็นล่ามภาษาจีน
เป็นล่ามให้ เขาบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะนอกจาก
มีบรรดาลูกศิษย์ชาวจีนที่ศรัทธาในองค์สี่หูห้าตาแล้ว
ยังมีทางฝั่งยุโรปอเมริกา
ไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านคนนะ

เพราะเขามีความเชื่อว่าพอมาขอพรที่นี่แล้ว

นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ประเทศไทยเยอะ
ชาวจีนเองชาวยุโรปชาวต่างชาติก็มา
คือประเทศไทยถ้ามาถึงเขาต้องนึกถึงวัด

ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ชาวจีนนิยมมากันเนี่ยเห็นไหม
เขาจะมีเหมือนเป็นแบบว่าถ้วยเซรามิก

แล้วก็จุดแล้วเอาชื่อตัวเองใส่ลงไป